แฟนๆมาชมชื่นชอบเยอะมากเลย ใช่

แต่ว่าต้นดูในคลิปในอินสตาแกรมนะครับ

แฟนเราไปเต้นเก่งลิซ่าสอง คือต้นว่าเขาเขาเป็นคนที่มีทักษะทางด้านการเต้นอยู่แล้วนะ

เออเขาเก่ง จริงๆอย่างเวลาจะไปซ้อมเขามีแบบชวนไปดูหรือว่าได้มีเวลาว่าง
มีมีให้ไปถ่ายวิดีโอให้ไปอัดวิดีโอให้อะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่ก็เต็มใจใช่ไหมคะ

แฟนเราเก่งรอบด้านเหมือนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ย

หมายถึงจะไปเป็น
ตอร์ เขามีแบบพูดพูดเกริ่นๆไหมว่าแบบอยากจะหันทางด้านนี้ อ๋อไม่มีครับ

เราภูมิใจไหมคะเวลามีคนชมว่าแบบแต้วแบบเก่งรอบด้านเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ก็ก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับเขาว่าน่าจะรู้สึกดีแหละ
ประมาณว่าคนเป็นห่วงแต้วเรื่องแบบการผอมเกินไป
อะไรอย่างเงี้ยจนมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นเห็นกับน้อง

น้องเครียดไหมครับเพราะตอนนั้นมันมีคนบอกเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะไรตอน เขา

เขาก็พยายามจะทานข้าวให้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

คำสองคำก็กิน

เราขุนเขาด้านไหนบ้าง บำรุง อะไรยังไง บ้างไหม มี บำรุงวิตามิน มีอะไรอย่างงี้

แต่คือแต้วอาจจะเป็นคนที่เหมือนเหมือนเลือกเลือกทานอาหารอยู่แล้ว
เป็นอาหารที่แบบสุขภาพนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
มีจะชวนไปกินพักกินหมูกระทะ โอ้ยผมชวนไปแต่ว่า
พยายามต้องแบบให้เขาไปกับคนที่เขาเกรงใจมากๆ
ต้นว่าเขาก็ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะๆแบบนี้
ต้นเห็นเขาว่าพยายามพยายามจะกินให้เยอะขึ้น
แต่ว่าเหมือนน้ำหนักเขาขึ้นมาแล้วนะโลนึง

ตัวว่าเขาผอมนี่เขากินเยอะกว่าเดิม แล้วเขาออกกำลังกาย
หมายถึงการออกกำลังกายต้องมองว่าจริงๆแล้วมัน
ก็อาจจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็ได้นะ

แต่เอาจริงๆช่วงนี้คือเจอกันน้อยเหมือนกันครับ

แต่ถ้ามีเวลาก็จะพยายามชวนไปกินให้ให้มากที่สุด